ก็จะช่วยปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บกันได้ด้วย

จะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปได้

หมอค่ะสามหมอคืออะไร

ส้มปล่อยและหนามพุษา

ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป

กับคุณพี่สมัยสายทอง
ซึ่งเป็นประธานสภาอบตศพสาย

ความเชื่อเอามาสะดอกเคราะห์ต่อชะตาแบบนี้ค่ะชาวบ้านก็เลยคิดว่าในวิกฤตโควิดแบบเนี้ย
ก็อยากจะให้มีความสบายอกสบายใจกันก็เลยนำสามหมอมาติดเอาไว้หน้าบ้าน
สร้างขวัญสร้างกำลังใจต้องบอกว่านี่คือความเชื่อ
เป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านในแต่ละชุมชนนะคะครับแต่ที่แน่แน่เลยค่ะ
ที่ทุกคนทำได้แล้วก็ต้องเชื่อด้วยก็คือเรื่องของการงดออกจากบ้าน
นั่งอยู่ห่างกัน ใส่หน้ากากอนามัย กินร้อน กินช้อนใครช้อนมันเนี่ยนะ ค่ะ ใช่ อืม
ก็จะช่วยทำให้ลดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ อันนี้ก็มาเตือนกันด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้ว ค่ะถูกต้องก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อแหละคุณผู้ชมนะคะ ความเชื่อเนอะ